อีกหนึ่งเรื่องเกิดจากเรื่องของการความต้องการในการสูบบุหรี่
ก็เลยขึ้นไปสู่ชั้นห้าบริเวณกันศาสตร์ของอาคาร
ระหว่างนั่งยองสูบอยู่พอสูบหมดมวลปุ๊บ

เซครับตกลงมาจากดาดฟ้าชั้นห้าเสียชีวิตคาที่
นี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องของการสูบบุหรี่
ทางด้านของร้อยเวรหญิงของโรงพักนะฮะเป็นโรงพักพระหลโยธินนะฮะ
ในซอยรัชดาพิเศษสามสิบหกแยกเจ็ดหลังมหาวิทยาลัยราชพัฒน์จันทร์เกษมกรุงเทพ
ก็เป็นจุดที่นายพันลบกุสรำอายุ สามสิบหก ปีเป็นช่างรับเหมาทาสี
ขึ้นไปนั่งสูบบุหรี่ก่อนที่จะพัดร่วงตกลงมาด้านล่างจนเสียชีวิตนะครับ
ร่างของนายพันลบนั้นนอนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณทางเข้าตัวอาคาร
สภาพนอนหงายเลือดไหลออกมาจากปากจากจมูกนะครับ
เพื่อนร่วมงานเป็นช่างทาสีด้วยกันให้การกับตำรวจว่านายพันลบเนี่ยเป็นคนติดบุหรี่มาก
ขณะกำลังนั่งยองสูบอยู่จนหมดมวลแล้วก็จะลุกขึ้นมาเพื่อปีนกลับเข้าไปในตัวอาคาร
นายพันลบเนี่ยเซครับคุณผู้ชมเหมือนแบบเซนิดหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ทำให้ตัวเขาพัดตกลงมาจากระเบียงลอยและริ้วลงมาที่บริเวณชั้นล่างเสียชีวิตเลยนะฮะก็
จากเรื่องของการสูบบุหรี่
เพื่อนที่ไปด้วยกันก็นั่งโอ้โหตกใจอะครับ
ไปทำงานทาสีกันเพื่อนตกลงมาเสียชีวิตเลย นะครับ ใช่ค่ะ